ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมจ๊ะคิดถึงกันไหมคนดีถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟังห้าราศีช่วงนี้ปุ๊บบับรับทรัพย์เดือนมกราคมกดไลค์กดแชร์เอ้ยเอ้ยไม่ใช่กดไลค์กดแชร์ให้หลีด้วยนะจุ๊บจุ๊บ
อันดับห้าราศีกรกฎเป็นราศีที่ราหูเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วและยังอยู่ในปีนี้ทั้งปีข้อดีก็คือเวลาพระราหูแรงแรงจะทำให้โชคหรืองานจากต่างประเทศมีโอกาสได้รับความสำเร็จหรือปุ๊บปั๊บรับทรัพย์ก็เป็นได้จะได้รับข่าวดีมากยิ่งขึ้นว้าวว้าวว้าว
อันดับสี่ราศีธนูถึงแม้ว่าคุณจะมีความติดขัดเรื่องการเงินแต่ชาวธนูก็มีโอกาสฉกฉวยหาเงินได้เยอะทั้งปล้นทั้งลวงวิ่งราวกรีดจะบ้าเหรอจะมีรายได้พิเศษเข้ามาในเดือนนี้อีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่รวมๆแล้วก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วมันได้เท่าไหร่เล่า
อันดับสามราศีมีนเดือนนี้การเงินโดดเด่นปังปังเงินที่ค้างเมื่อปีเก่าก็จะได้คืนมามีโอกาสถูกรางวัลถูกสลากกินแบ่งทั้งรัฐบาลและไม่รัฐบาล
วันนี้หลีจะรวนรวนหน่อยแต่ไหวอยู่แหละอาจจะได้ของขวัญพิเศษถือว่าเป็นจังหวะที่ดีโหยหลีอยากเกิดเดือนนี้เลยอะ
อันดับสองราศีกุลเป็นราศีที่มีจังหวะตึกโฮตึกตึกโฮตึกโฮตึกตึกแหมเล่นไปได้มีโอกาสมีการเงินที่ดีมีรายได้พิเศษเพิ่มมากขึ้น
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกินกินนอนนอนถ้ามีฝีมือ มีความขยัน โอกาสที่จะรับทรัพย์ในเดือนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก โอ้โห นี่หลี่พูดสวยมาก สวยมากมากด้วย ไปไปไปสวยกันต่อ
อันดับหนึ่งราศีกัน ถือว่าเป็นเดือนที่จะได้รับโชค มีลาภมากที่สุด มีข่าวดีเรื่องการเงิน เงินที่คิดว่าจะไม่ได้ก็ได้เข้ามา เช่น ลูกหนี้หอบเงินมาคืน เออ อันนี้ดี หลี่ชอบ แต่แต่แต่ มีโชค หรือได้เงินแล้ว ก็อาจมีเรื่องที่ต้องเสียอย่างอื่นไปมาทดแทน มันไปบริจาค ทำบุญเพื่อแก้เคล็ด มามามาทำบุญกับหลี่ก็ได้นะ
ดูกันอีกทีกับห้าอันดับราศีปุ๊บปั๊บรับทรัพย์เดือนมกราคมแต่หลี่ขออย่างรับทรัพย์แล้วอย่าลืมเผื่อแพร่มนุษย์โลกด้วยกดไลค์กดแชร์ให้หลี่ด้วยนะคะเอเอวันนี้ไปละค่ะสวัสดีมีชัย I love you.